หลังจากที่มีกระแสดรามงดราม่ามาอีกหนึ่งเสียงอีกหนึ่งคำสำคัญที่หลายคนอยากฟัง

แล้วต้องบอกเลยนะว่าออร่าความสวยคุณดูออร่าความผ่องคุณดู สุดพลังจริง
ชิลลุยไง หน้าไม่แต่งหน้าสดใส่เสื้อตัวโคร่งแต่มาคราวนี้โอ้โหหุ่นสับเหมือนเดิม
อะไรหลายอย่างที่ไม่พร้อมจะพูดก็เลยขออนุญาตมาอัปเดตครั้งหน้าดีกว่า
ก็ดีค่ะเพราะว่า วันนี้วันนี้เสียงจะไม่ค่อยดีนิดนึงพอดี เสียงแหบ
ก็โอเคประมาณนึงขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นห่วง

เป็นแบบแมทไม่อยากตอบอะไรเยอะก็ตอบอ้อมแอ้มแค่นี้พอ
แล้วก็บอกพี่นักข่าวว่าเดี๋ยวเจอกันงานหน้า
แต่คุณสังเกตอะไรไหมสีหน้าสีตาแมทคือสดชื่นมาก
น่ารักมากแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรหน้างานเนี่ยสดชื่น
หอกล้อกับพี่นักข่าวด้วยนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะเรื่องข่าวเอาตามที่แมทสะดวกเลยละกัน
แม็กเขาก็น่ารักนะเขาชวนพี่นักข่าวเราด้วยนะ
บอกว่าเจอกันที่ร้านไอติมนะคะพี่เขาจะเปิดร้านแล้ว

น้องนักข่าวของเราไปถามอีกทีนึงแล้วกันที่ร้านไอติมของเขา
อันนี้อาจจะเป็นแพลนมาร์เก็ตติ้งเขา

ข่าวมันร้อนไงต้องกินไอติมเข้าไปมันจะได้เย็นหน่อย